คุณผู้ชมคะวันนี้เดี๋ยวเราต้องรอนะคะว่าทางสบคจะมีการแถลงช่วงเวลาประมาณกี่โมง
แล้วก็รายละเอียดต่างเกี่ยวกับการผ่อนคลายในเฟสที่สี่
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีสัญญาณจากสบคมาเมื่อไหร่เนี่ยเราให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมๆกัน
แต่ว่าช่วงนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าคุณทัศนัยคุณผู้ชม
มันกลายมาเป็นประเด็นจริงนะกรณีที่ผู้หญิงเดินทางกลับมาจากมาเลเซีย
แล้วก็ต้องอยู่ในสถานกักตัวของรัฐแต่ปรากฏว่ามันมีแชทนี้ค่ะที่หลุดออกมา
แล้วข้อความฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็นข้อความที่เธอบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐทักมาหาเธอ
ลักษณะข้อความนี่เหมือนกับจะบอกว่าตัวเธอสวยแล้วก็ชวนเธอไปมีเพศสัมพันธ์กันแบบลับๆไม่ต้องบอกใคร
การพิมพ์มานี่ข้อความแบบว่าโจ่งแจ้งมากเลยนะ
ใช่ค่ะทีนี้มันก็เลยต้องตรวจสอบว่าใช่เจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่าด้วยนะคะ
ซึ่งโลกออนไลน์เขาเผยแพร่แชทนี้ค่ะ จากที่ดูเนี่ยนะคะมันเป็นการแคปแชทมา
ก็มีข้อความฝั่งที่คนที่เขาถูกอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยนะทักมาก่อนฝั่งซ้ายมือว่า
แล้วหลังจากนั้นฝั่งผู้ชายก็บอกว่าขอบคุณที่รับครับคงเป็นรับรับแชทนะคะ
อยู่เตียงเท่าไหร่จะเอาอะไรฝากผมได้นะ แล้วก็ทักมาอีกตลอดทุกวันเลยนะ
ทักว่าทักนะคนสวย ทีนี้เธอก็ไม่ค่อยได้ตอบอะไรนะคะ
ฝ่ายผู้ชายก็จะถามว่าทำอะไรอยู่จ๊ะนัดเจอมาจุดจุดกันไหม
เน้นปิดเป็นความลับรู้แค่เราสองคนพอขอโทษนะครับอะ มีมาอีก
ทักนะคนสวยมาแบบนี้ทุกวันกินข้าวหรือยัง
ทีนี้จนเธอเนี่ยทนไม่ไหวเธอก็เลยตอบไปว่าพี่คะ
จะพูดอะไรช่วยให้เกียรติผู้หญิงด้วยนะคะ
คือพี่เป็นผู้ชายแท้ทำไมดูถูกผู้หญิงแบบนี้
พี่คิดเหรอคะว่าจะได้ใครฟรีง่ายพี่ไม่ได้พูดกับแค่คนคนเดียวนะ
แต่พี่พูดกับทุกคนขอโทษนะคะของหนูไม่เคยขาดค่ะ
แล้วก็บอกว่าเธอก็มีสามีหนูอุตส่าห์พูดดีกับพี่ที่สุดแล้วนะคะ
แล้วเหมือนกับเธอก็บอกว่าให้อีกฝั่งหนึ่งหยุดสักที
นี่เป็นเนื้อหาที่เธอตอบคนที่คิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไปนะคะ
แต่กรณีนี้เนี่ยหลายคนเห็นแล้วแล้วก็บอกโอ้โห
มันกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหน่อย
สรุปแล้วผู้ชายที่ส่งข้อความมาเนี่ยใช่เจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า
เรื่องนี้นะคะด้านพลตรีปราโมทพรหมอินทร์โฆษกกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าบอกว่าตรวจสอบเรื่องนี้แล้วค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวแบบนี้ออกมา
แต่พอตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นการปล่อยข่าวของกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่
เหมือนเป็นการจะโจมตีจะทำลายเจ้าหน้าที่ค่ะ
แล้วทีนี้ก็เลยมีการขอให้ผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้
และถ้าเกิดว่ามีการตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยนะ
ทางโฆษกกอรมนภสี่ส่วนหน้าบอกว่าจะไม่ปกป้องกำลังพลเลย
ส่วนทางด้านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก ก็ยืนยันนะคะ
ว่าไปตรวจสอบรูปโปรไฟล์ของฝั่งผู้ชายแล้ว
ก็ยืนยันว่าไม่ใช่กำลังพลในสังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบ
ทีนี้ค่ะทางด้านในอำเภอในอำเภอรือสอก็ร้อนสิคะ
นายวิชาญชัยเศรษฐสัมพันธ์ก็เลยต้องทำหนังสือส่งตรงไปถึงผู้ว่าที่นราธิวาสเลยนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกค่ะมันเกิดขึ้นในสถานกักตัวของรัฐที่โรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอรือเสาะที่จังหวัดนราธิวาส
ทีนี้ ก็บอกด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากผู้หญิงรวมถึงผู้อื่นๆที่เข้ากักกันในศูนย์กักกันที่อำเภอรือเสาะไปตรวจสอบหนึ่งร้อยแปดสิบราย
คือเขาบอกว่ามีแชทมาจากผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ก็ใช้โปรไฟล์ชื่อชื่อสตาฟแชทมาพูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชันบาดู
ซึ่งก็เป็นแอปแชทแอปหาคู่เดทนี่แหละค่ะ
ซึ่งก็สามารถแชทกันได้แม้ว่าจะอยู่ระยะไกล
ทีนี้บุคคลที่เขาสนทนามาเนี่ยนะผู้ชายเนี่ยนะ
เขาก็พูดมาลักษณะเป็นเชิงชู้สาว
แต่ทีนี้จากการตรวจสอบใบหน้าเนี่ยเขาบอกว่า
ตรวจสอบภาพใบหน้าแล้วพบว่าไม่ใช่บุคคลที่ทางอำเภอรือสอได้
มอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ประจำสถานที่กักกันแต่อย่างใด
ทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดว่ามีการตรวจสอบเรื่องนี้
แต่จริงมันก็ต้องตรวจสอบให้ลึกลงไปอีก
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าพอเห็นรูปโปรไฟล์แล้วไม่ใช่
คือเขาจะมีการเอารูปโปรไฟล์คนอื่นมาใช้ไหมหรืออย่างไรนะคะ